คุณผู้ชมคะพาไปดูคดีที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะมีคดีสลดเกิดขึ้น
เมื่อพ่อเมาเมาแล้วเกิดอาการหลอนนะคะอุ้มลูกสาววัยสามขวบออกจากบ้าน
เอาดินยัดปากยัดจมูกทิ้งศพไว้กลางไร่มันสำปะหลัง
แล้วหลบหนีไปไปที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
เจ้าตัวอ้างว่าไม่ได้ฆ่าลูกแต่ตอนนั้นเจอผีผู้หญิงแก่ๆมาหลอก
ก็เลยทิ้งลูกไว้กลางป่าเบื้องหลังเรื่องนี้เป็นอย่างไร
ไปเจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
คดีฆาตกรรมสะเทือนขวัญรับปีกระต่ายเกิดกับเด็กหญิงนรีนัน

ปานนท์พ่อแท้ฆ่าจนตาย
นายรณชัยหรือเจมส์วัยยี่สิบ
ฉลองปีใหม่ทั้งสูบกัญชากินเหล้าจนร้อน

ในพื้นที่ตำบลบ้านไร่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์
สยองกลางดึกคืนวันที่สามมกราคม
หลังเกิดเหตุชุดสืบสวนลากยาวตามแกะรอยพ่อธมินรายนี้
เพียงข้ามวันก็ได้รับการประสานจากตำรวจชนบุรี

บริเวณปั๊มน้ำมันในพื้นที่ตำบลบ้านสวนกลางเมืองชน
ตำรวจจึงบุกตะคุบตัวทันที
ที่ใช้เป็นภาษณะหลบหนี
หลังจนมุมเขาให้การแบบเพอร์เจอร์
บอกวันเกิดเหตุได้ยินเสียงมีคนมาอุ้มลูกไป
จึงเดินตามหาและพบว่าลูกอยู่ในป่ามันสำปะหลัง
ขณะนั้นเขาเห็นผีผู้หญิงแก่มาหลอกหลอน
ทิ้งลูกแล้ววิ่งหนีคนละทิศคนละทาง

จึงขี่มอเตอร์ไซค์หนีมาชนบุรี
เพื่อมาหาแฟนใหม่ ไม่ได้ลงมือทำผมเจอผีหลอกผมก็วิ่งออกแยกทางกับลูกมาเลยครับ อ่าใช่ต่างคนต่างกระเจิงวิ่งหนีตกใจคนเจอผีครับ ในป่ามันครับ ก็เลยเอาลูกวางไว้ตรงนั้นเลย เจอผีที่ไหนเราเจอผีที่ไหน คือเราจะบอกว่าว่าเราไม่ได้อุ้มลูกจากบ้านมีคนอื่นอุ้มมา อ่าใช่ครับ ดินดินอยู่ในปากเด็กได้ไงครับ ผมไม่รู้
คำให้การคนร้ายฟังวกวน

เบื้องต้นคาดว่าเกิดจากความเมาและฤทธิ์ยาเสพติด
พนักงานสอบสวนทำบันทึกไว้
แจ้งข้อหาฆ่าคนตาย
ควบคุมตัวไว้สงบสติอารมณ์
จัดงานศพน้องเปียโนท่ามกลางความเศร้า
นางอนงนาฏผู้เป็นย่าจุดทูปหน้าโรงหลานสาว
เล่านาทีลูกชายคลั่งฆ่าหลาน
โดยที่ตนเองก็ห้ามเอาไว้ไม่ทัน
ไม่คิดว่าลูกจะทำได้ขนาดนั้น
ประพัสราพรแม่ของเด็ก
บอกไม่ได้ติดต่อกับสามีมากกว่าหนึ่งปี

แต่ยังติดต่อกับแม่ผัวตลอด

เหตุที่เกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องของยาเสพติด
เพราะตำรวจไปพบว่านายรณชัย

เขียนจดหมายระบุจะฆ่ายกครัวฝังไว้หลังบ้าน
จดหมายมีรายชื่อคนถูกหมายหัวเอาไว้เสร็จสับทั้งคนในครอบครัวและฝ่ายเมียเก่า
กระทั่งมาประเดิมที่ศพแรกคือศพของลูกสาวพฤติกรรมเฮี่ยมโหดพ่อฆ่าลูก
กฎหมายเอาผิดติดคุกยาว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน